ข่าววุ่นชุลมุนกันตรงนี้คุณ
มีผู้ชายตัวใหญ่คนหนึ่งเขาอารวาสอยู่ในโรงแรม
หลังจากที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรเรียบร้อยไปแล้วนะฮะ

จนทำให้ลูกค้าในโรงแรมต้องเช็คเอาท์หนีเลย

เจ้าหน้าที่ที่โรงแรมก็เลยต้องโทรศัพท์แจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัย
แล้วกู้ภัยกับตำรวจทำงานหนักมากคุณ
ในการที่จะควบคุมตัวผู้ชายคนนี้
เพราะผู้ชายคนนี้อารวาสแบบไม่รู้เอาเรี่ยวเอาแรงมาจากไหน

ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปแรกนี้ก่อนชุลมุนวุ่นวายจริงนะครับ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

ต้องย้อนกลับไปที่ต้นเรื่องก่อน
ต้นเรื่องนี้เกิดขึ้นภายในโรงแรมแห่งหนึ่งกลางตัวเมืองจังหวัดตากนะครับ
นายเอ๋ชาวจังหวัดลำปางชายรูปร่างสูงใหญ่ถอดเสื้อเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
เหล้าจนเมาแล้วเกิดอาการคุ้มคลั่งอารวาสเสียงดังน่ากลัวเลย
เดินไปเที่ยวกระชากประตูของรถลูกค้าที่จอดไว้ในลานจอดรถของโรงแรม
จนทำให้ลูกค้าที่อยู่ที่โรงแรมเขาขอเช็คเอาท์ให้คุณ
อยู่ไม่ได้แล้วโรงแรมแห่งนี้มีคนอลวาดนะครับ
ส่วนลูกค้าที่กำลังนั่งทานอาหารถึงกับรีบเช็คบินหนีเลย
ส่วนคนพักเช็คเอาท์คนทานอาหารเช็คบินเลย
แล้วก็เจ้าของโรงแรมเจ้าหน้าที่ของโรงแรมบอกโอ้ไม่ไหวแล้วจริง
ต้องโทรแจ้งตำรวจนะฮะตำรวจก็เข้ามาเตรียมระงับเหตุนะครับ
จะนำตัวไปสงบสติอารมณ์กว่าจะควบคุมตัวกันได้นะครับ
ปรากฏว่าต้องหลอกล่อให้ขึ้นรถของสายตรวจ
โดยมีเพื่อนของผู้ชายคนนี้เป็นเพื่อนรักเพื่อนสนิทเนี่ย

แต่ระหว่างทางนายเอ๋ตะโกนร้องเสียงดังโวยวายขึ้นมา

กระทั่งถึงบริเวณตลาดสดเทศบาลสองจุดนี้แหละครับ
นายเอ๋กระโดดลงจากรถฮะยืนโวยวายอยู่กลางถนนนะฮะ
แล้วเจ้าหน้าที่พยายามตีวงอบล้อมเพื่อจับตัว

แต่จู่นายเอ๋ก็วิ่งหลบเข้าไปในปั๊มน้ำมัน
เจ้าหน้าที่ก็กลัวฮะจะเกิดเหตุร้ายในปั๊มน้ำมัน

บอกว่าหากไม่ยอมสงบสติจะจับเพื่อน
ภาษาเหนือก็หากบ่ยอมนะจะยับเพื่อนคิงเนอร์
จะยับเพื่อนคิงก็คือจะจับเพื่อนของเธอนะ

ปรากฏว่านายเอ๋วิ่งปรีออกมาจากปั๊ม
พุ่งมายังเจ้าหน้าที่รวมทั้งกลุ่มนักข่าว
นักข่าวหนีกระเจิดกระเจิงถือกล้องไปด้วย
นี่คุณดูสิ วิ่งหนีภาพก็เลยแบบนี้ ใช่ภาพมันก็เลยเป็นแบบนี้

ท้ายที่สุดนะเขาก็มาพูดกับตำรวจเมื่อกี้

เออบอกว่ามึงจะเล่นกูก็เล่นกู

เพราะว่ามีกู้ภัยพี่คนหนึ่งโดนพุ่งเขาใส่
พี่เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้าง
กว่าที่จะควบคุมตัว ชายร่างใหญ่คนนี้ได้
กู้ภัยบอกว่าผมตัวเล็กนิดเดียวเลย
เมื่อเทียบกับเขาเนี่ยผมตัวเท่ากับหนึ่งในสาม
ตัวกระเปี๊ยกเลยนะฮะฟังเสียงพี่กู้ภัยนะฮะ
มีเจ้าหน้าที่ พี่คนนึงเป็น คนเหนือเหมือนกันนะครับ
พูดภาษาเหนือได้ เขาก็บอกว่าถ้าไม่ขึ้นแล้วก็จะจับเพื่อน
อันนี้เขาก็ขึ้นใหญ่เลยครับ แล้วก็โวยวาย
เพราะว่าจะจับเพื่อนได้ไงอะไรอย่างนี้ครับ
คือที่จริงก็คือหลอกให้เขาออกมาจากปั๊มอะเนาะ
ใช่ครับเพื่อป้องกันเหตุซ้ำซ้อน
คือจะไป เราก็ป้องกันว่าจะไม่ให้ทำข้าวของในปั๊มเสียหาย
เราต้องหลอกล่อให้เขาออกมาให้ได้
ไอ้ตอนที่ ภาพก็คือวิ่งหนี
เขาตัวเริ่มเลยนะฮะ แต่ทีนี้อย่างที่บอกว่า ใช่
ออกมาจากปั๊มแล้วเหตุการณ์มันไม่หยุดที่ปั๊ม
มันมาหยุดที่สพเมืองตากเพราะว่าถูกควบคุมตัว

ใช่ฮะที่โรงพักเนี่ยวุ่นวายและเละเทะขนาดไหน

ที่อาจจะแบบว่ากำลังทานข้าวอะไรอย่างนี้นะฮะ
เพราะว่านายเอ๋ถูกควบคุมตัวไว้ในห้องขัง
นายเอ๋ อุจจาระเรียราด เต็มโถเกลื่อนห้องขังเลย
และยังอารวาสนะทุบทำลายโถนะคุณ

เออจนพี่ตำรวจบอกว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้ว
ทำไมมันวุ่นวายขนาดนี้นะฮะ
กระทั่งต้องควบคุมตัวไปห้องอื่น
และกลายเป็นว่าพี่ตำรวจนี่แหละต้องไปทำความสะอาด
นี่พี่คนนี้เอาแปลงไปขัดไปถู
เอาใส่ถุงมือไปทำความสะอาดอีกนะครับ

ส่วนนายเอ๋ถูกย้ายไปห้องขังอีกห้องหนึ่ง

เจ้าตัวยกมือไหว้ขอโทษเจ้าหน้าที่พี่

เมาสุราประพฤติตนวุ่นวายดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ฟังเสียงพี่ตำรวจคนนี้ที่ต้องเข้าไปทำความสะอาดนะฮะ นี่ต้องไปเก็บอึมันด้วยเหรอเนี่ย บอกว่าต้องเก็บอึมันเลยใช่ไหมเนี่ย ฮะ ก็ใช่ ไปห้องน้ำแล้วมันเอาไอ้เศษไอ้
ที่อ่างทิ้งไว้ที่ในโถส้วมก็ลาดไม่ลงต้องไปเอาออก คือมันทุบทุบโถส้วม ทุบไอ้เนี้ยทุบไอ้อะไรนะ
ที่อ่างอ่างที่ที่ที่ล้างก้นอะแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็เอาไอ้เศษๆอะใส่ไว้ในโถด้วยอย่างเงี้ยก็แล้วก็อุดไว้มันก็จะต้องเอาของพวกนั้นออก
โอ้โหอารวาสตั้งแต่จุดเริ่มต้น
ของการก่อเหตุที่โรงแรม ยันปั๊ม ยันสถานีตำรวจ

อย่างอันนี้ตำรวจเดือดร้อนต้องไปเก็บกวาดต้องไปอะไรให้เนี่ย
แต่ที่สำคัญนะทำลายทรัพย์สินของทางราชการด้วยนะ

เอาเรื่องนี้มาฝากคุณผู้ชมกันก่อนเลยนะครับ